มาดูเรื่องนี้ค่ะคือฮาในโลกโซเชียลค่ะ
มีผู้หญิงคนนึงเธอก็เป็นหญิงสาวหน้าตาดี
เธอเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์อืม
เธอก็โพสต์บอกว่ามีคุณสมบัติสิบข้อ

ข้อนี้เดี๋ยวลองดูนะว่ามันยากง่ายยังไงนะคะ
คุณสมบัติสิบข้อของคนที่จะมาเป็นแฟนเธอด้วย
คือคนที่เห็นโพสต์นี้เขาก็เอ๊ะ
แต่เดี๋ยวก่อนทีมข่าวของเราไปคุยมานะคะ
แต่เรามาดูคุณสมบัติสิบข้อที่เธอว่ากันก่อน

นันชวินกิติวรสวัสดิ์อายุสามสิบสามแล้วค่ะ

คนที่จะมาเป็นแฟนหนุ่มของเธอได้จะต้องถ่ายรูปเก่ง
เพราะว่ายุ้ยชอบถ่ายรูปชอบไปร้านกาแฟ
ไปคาเฟ่สวยข้อแรกก็ไม่ยากเนอะ

ชอบแต่งตัวโป๊บ้างเรียบร้อยบ้างตามกาลเทศะ
ดังนั้นต้องไม่ทะเลาะกันเรื่องนี้แต่แต่แต่พี่ต้องจ่ายนะเวลาเราไปช้อปปิ้ง
แล้วก็อย่ามาว่าเวลาแต่งตัวโป๊ะหน่อย
ข้อสามนะคะยุ้ยชอบผู้ชายสะอาดสะอ้านเก่งเนี๊ยบพูดเพราะมีสมองเอาใจเก่ง
คุณสมบัติข้อที่สี่ก็คือเรื่องของการท่องเที่ยว เดือนหนึ่งต้องพาไปเที่ยวต่างจังหวัดครั้งหนึ่งปีหนึ่งต้องพาไปต่างประเทศครั้งหนึ่งแต่ผู้ชายต้องออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะ คุณสมบัติข้อที่ห้าค่ะแต่ละเดือนเนี่ยต้องเสี่ยง ครับ อืม
ส่งเสียเลี้ยงดูด้วยนะไม่ต่ำกว่าสี่หมื่นบาท และไอ้สี่หมื่นบาทที่ว่านี้ไม่รวมเสื้อผ้าหน้าผมของขวัญงานเทศกาลต่าง ครับ
ดอกไม้อะไรต่างขาดไม่ได้นะในทุกช่วงเทศกาล ต่างหาก อันนั้นต่างหากนะ แต่สี่หมื่นบาทนี่ต้องมีค่าค่าค่าเลี้ยงดูให้ด้วย
ถูกถูกวันสำคัญต้องชวนต้องพาไปงานทุกงานเพราะต้องสร้างภาพเดี๋ยวชาวบ้านเขาหาว่าแฟนแบบไม่รู้ว่าแฟนน่ารัก
จะต้องโชว์หน่อย ต้องไป ต้องทำกับข้าวเป็นด้วยนะ อยู่อย่ากินง่ายอยู่ง่าย ต้องไปทุกงาน ครับ อืม
แต่ยุ้ยขี้เกียจไม่ทำกับข้าวผู้ชายต้องทำกับข้าวเป็น เวลาโทรไปหาต้องวิดีโอคอลได้ทุกครั้งไม่มีข้อยกเว้น อ่า ครับ
ประชุมอยู่ ก็ต้องเปิดเดี๋ยวยุ้ยไม่ส่งเสียงเงียบเงียบเงียบแต่ขอให้เห็นหน้าให้รู้ว่าประชุมจริง เออประชุมอยู่ทำไง
ขอให้เป็นวีดีโอคอลใช่ ต้องเห็นภาพ ใช่ต้องเห็นหน้า ใช่ ต้องโทรหายุ้ยแสดงความจริงใจบอกรักเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนอย่างน้อยสี่เวลา
จะทำให้เรารักกันมากขึ้น ใช่ข้อสิบ อุ้ยข้อสิบอันนี้ไม่รู้ตีความไม่เป็นเพราะว่าสิบแปดบวกอันนี้ข้อเก้า ครับ
ทำไมฮะ เธอบอกว่ายุ้ยเป็นคนชอบไอติม พี่ควรรู้ว่าต้องทำยังไง ยุ้ยคิดว่าตัวเองเป็น power bank อ่า
พี่ต้องเป็นสายชาร์จให้ดีไม่รู้ตีความเองถ้าใครมีคุณสมบัติครบตามนี้มาได้เลยค่ะ
เบอร์โทรอยู่หน้าเฟซบุ๊ก ให้เบอร์เอาไว้เสร็จสับคุณภาคภูมิได้ไหมคะเนี่ยสิบข้อนี้ ได้กี่ข้อคะ
ไม่รู้จะถึงครึ่งหรือเปล่าคือแต่ถ้าดูจากที่เธอเขียนคุณสมบัติทั้งสิบข้อไว้แล้วเนี่ย

ไม่รู้ว่าจะขำหรือว่าเออเอาจริงหรือเปล่าเนี่ยหรือแบบ
คือมันจะมีใครสักคนหนึ่งที่ทั้งสิบข้อทำได้หรือว่าเธอจะมีจุดประสงค์หรือเพื่ออะไรยังไง
ใช่ไงคนสงสัยว่าเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์จะได้ขายของได้ดีขึ้นหรือเปล่า

ทีมข่าวของเราได้คุยกับเธอแบบหมดเปลือกนะคะ
เธอมาเปิดใจถึงไทยรัฐทีวีค่ะเดี๋ยวลองฟังเธอดูค่ะ

เล่นขำแต่ถ้ามีจริงมันมีไหมล่ะ
คิดว่าจะมีไหมล่ะผู้ชายแบบนั้นน่ะเอ้า
ถามเอาเนี่ยผู้หญิงด้วยกันอะเนี่ยถามในห้องเนี่ย

ไม่มีหรอก ถูกไหมเอาเต็มที่ปีหนึ่งเอา
โปรโมชั่นเขาเรียกรับโปรโมชั่นถูกป่ะ

ถ้าใครจะมาขอแกรอบนี้คือแม่ก็รักเราไง

ไม่เป็นไรหม่าม้าลดให้ละกันห้าล้าน
มีไงมีแล้วเอามาดีเอามากองห้าล้านสิ
กล้าหน่อยยังไม่เคยเห็นผู้ชายจริงแบบนั้นเลยค่ะ
ถ้ามีผู้ทำคือหมายว่าถ้ามีจริงก็เอามาเลยค่ะเอาเงินมาขอที่แม่เลยห้าล้าน

บอกว่าเวลาเธอเฟซบุ๊กไลฟ์ขายของ
แชทมาจีบตลอดเธอก็เลยตัดสินใจโพสต์อันนี้ไปแล้วกัน

จีบคุณแม่เหรอ ไม่ใช่เธอตัวยุ้ย

คุณแม่มาด้วยยุ้ยบอกว่าก็มีคนมาจีบเขาเยอะ
แล้วยุ้ยเองเคยมีสามีมีลูกแล้วสองคน
หาเงินเองทุกบาททุกสตางค์ส่งลูกเรียนอินเตอร์นะ
ดังนั้นคนจะมาด่ามาว่าอะไรไม่เป็นไร
ไม่ติดใจอะไรขอแค่ขายของออนไลน์ดีก็พอ
เพราะว่าเธอยอดขายเป็นหลักแสนนะครับ
บอกว่าหลังจากมีกระแสแบบนี้
คนก็ติดต่อขอดูแลห้าสิบกว่าสายนะที่ติดต่อไป
ติดต่องานก็มีติดต่อขอดูแลก็มี
ส่วนคุณแม่ค่ะเนี่ยคุณแม่ที่มาด้วยนะคะ
คุณแม่นัทพัฒน์พามีอายุห้าสิบเจ็ด
คุณแม่บอกว่าเห็นเพจของลูกเนี่ยแชร์ไปเยอะ
โอ้โหเป็นกระแสเยอะขนาดนี้ตกใจมาก
แต่ถ้ามีคนเสนอมาตามเงื่อนไขนี้

อืม เดี๋ยวเรามาเห็นหลานกับแอดมินเขากำลังมองดูเฟซ

ก็เห็นแต่ก็ยังไม่ได้รู้อะไร
แต่รู้แต่ว่ามีคนมาเม้นต์แบบนี้อะไรอย่างนี้

เอาแล้วคุณนึกยังไงคุณมาใส่แบบนี้อะไรอย่างนี้
แต่ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ตอบอะไร
ลูกเขยหนึ่งก็ขอให้เป็นคนดี

ก็ขอให้เขาเสริมให้เราสูงขึ้นโตขึ้น
แล้วให้เขาดูดีจริงใจ โอเค
แค่นี้ก็โอเคมีห้าล้านมาก็โอ
ไม่ถึงห้าล้านแต่ขอให้เขาทำธุรกิจที่ว่ามั่นคงแล้วอะไรแล้ว

เอาจริงโดยความเป็นจริงมีอยู่แล้ว

ใช่ทั้งแม่ทั้งคุณยุ้ยบอกห้าล้านมาเลย
ก็แม่บอกว่าคือยุ้ยก็เป็นลูกสาวที่เก่ง
ขายของเก่งเริ่มจากศูนย์ไม่มีอะไรเลยอะครับ
ขายของออนไลน์จนมีบาทมีรถมีเงินดูแลครอบครัวได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
คือโดยสรุปจับใจความได้ก็คือก็รำคาญคนที่แบบ

ประกาศคุณสมบัติไปเลยว่าถ้าคุณได้อย่างนี้คุณค่อยมาจีบ
ต้องเอาบ้างแล้วดิฉันอะไม่อย่ามาจีบเลยเดี๋ยวโพสต์แบบเงื่อนไขบ้าง
ปีหกสามแล้วนะที่ว่าที่ตั้งตั้งข้อแม้ไว้เนี่ย

ห้าข้อ ใช่ เหลือแค่ข้อเดียวพอ

เนี่ยฮะเราก็ถ่ายทอดได้แล้วเรื่องราวที่นำเสนอไปนะครับ